ทั้งสองท่านก็ขับรถพี่ก็ขับรถ

ไหมนะฮะ คุณผู้ชมลองดูนะครับว่า คาถาบังตาเนี้ย จะใช้ได้หรือเปล่า เชิญครับ วัน พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า
จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า
จงมองไม่เห็นค่าชี้ปั๊บไปจอดข้างทางเดี๋ยวนี้
คนสุดท้ายชี้ให้จอดใช่ไหมพี่ตำรวจคนสุดท้ายขวามือสุดเนี่ย
นี่ดูคนสุดท้ายดินู่นชี้ไปจอดข้างทางนู่นนี่นะฮะ
คือตำรวจเขาตั้งด่านอยู่แหละแต่ขณะขับผ่านจุดตรวจของตำรวจสพลมศักดิ
ใกล้สี่แยกไฟแดงน้ำชุนอำเภอหลมศักดิ์เนี่ยนะฮะ คือเขาก็ท่องคาถานี้
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามคนขับรถบรรทุกดังกล่าวคือนายวุฒิชัยดอนไพรหรือว่าพี่บอย
บอยเล่าแบบนี้บอกว่าวันก่อนขับรถบรรทุกพ่วงนะครับ
เพื่อจะนำไปส่งลูกค้าที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เมื่อขับมาถึงใกล้ด่านแล้วนะครับรถของเพื่อนที่อยู่คันหน้าผ่านไปแล้วล่ะ
โดยไม่ถูกตำรวจเรียกเขาจึงนึกสนุกครับ
โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพราะว่าคิดว่าเพื่อนผ่านเขาก็คงผ่านเหมือนกัน
ก็เลยท่องคาถาแบบที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะครับ
แต่สุดท้ายฮะตำรวจข้างหน้าโบกมือให้ไป
ตำรวจท่อนกลางซ้ายมือโบกมือให้ไป
พี่ตำรวจที่อยู่กลางถนนคนขวามือโบกจอดซะพี่บอย
บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่
เพื่อนคันแรกไปผ่านไฟแดงไปแล้ว
ผมเป็นคันที่สองผมติดไฟแดงอยู่
ครับ แล้วผมเห็นบ้านอยู่ไกล
ผมก็เลยนึกสนุกครับจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป
เป็นยังไงบ้างฮะคาถาได้ผลหรือเปล่าครับ
คาถาใช้ไม่ได้ผลครับ
บอยบอกว่าทีแรกที่ทำคลิปนี้มาโพสต์ก็
นึกสนุกเท่านั้นนะครับไม่คิดว่าจะถูกกดไลค์
แล้วก็แชร์ไปขนาดนี้นะผมคนหนึ่งก็ได้ดูเหมือนกันนะครับ
น่ารักดีนะคะ พุทธังบังตาธรรมังบังตาสังคังบังตา

บางพี่เองทำให้พี่ไม่เห็นตำรวจหรือเปล่า

ท่องไปท่องมาปิดตาตัวเองซะงั้นนะคะ